มาจ้ามาจ้าเข้าตลาดกันได้แล้วได้เวลามาเช็คราคาสินค้ากันแล้วค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันหน่อยนะคะวันนี้
ราคาเนื้อสัตว์วันนี้นะคะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ
เนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดหก บาทต่อฟองเหมือนเดิมค่ะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลกันหน่อยนะคะปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ช่วงนี้ราคาเนื้อสัตว์และอาหารทะเลยังคงที่อยู่นะคะ